ส่วนการแสดงมหรสบงานออกพระเมนนะคะ
ซึ่งจะมีขึ้นหลังจากที่พระราชพิธีเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วนะคะ
มีการแสดงหลายประเภทด้วยกันนะคะ
หนึ่งในนั้นเป็นการแสดงจากคณะนาตยสาราหุ่นละครเล็กโจหลุย
ซึ่งเตรียมจัดการแสดงไว้ เก้า ชุดด้วยกันนะคะ
ซึ่งมีชุดว่าทะสถิตในดวงใจตราบนิรันดร์ติดตามจากรายงานค่ะ การแสดงหุ่นละครเล็กที่ประกอบไปด้วยศิลปะแห่งการเชิดห
ฏศิลป์ชั้นสูงของไทยอย่างโขนและการรำ โดยเยาวชนจากโครงการนาฏยศาลาเพาะต้นกล้างานศิลป์ไทยที่เห็นนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการ
เนื่องในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

และความจงรักภักดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
อยากให้ชาวไทยทุกคนรำลึกถึงพระองค์ท่าน
เรามีพระมหากษัตริย์เป็นองค์ประมุขนะฮะในรัชกาลที่เก้า
สมมุติเทพว่าพระนารายก็คือในหลวงของเรา
เรามีผู้ที่ดูแลแผ่นดินอาญาสิทธิ์ก็คือพญาคุธ

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ผมคิดว่าน่าจะเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนให้เขาได้มีส่วนร่วม

แล้วก็โอกาสที่ให้กับเยาวชนได้ลำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เขาจะได้รู้จักว่าศิลปะที่เขาน้อมนำทำถวายเนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งสุดท้าย
ผมอยากให้เขารักในหลวงให้มากรักแผ่นดินไทยให้มาก
โดยผู้แสดงทั้งหมดนี้ได้รับการฝึกสอนโดยผู้เชี่ยวชาญจากคณะนาฏยศาลาหุ่นละครเล็กโจหลุย
ซึ่งถึงแม้พวกเขาจะเป็นเยาวชนตัวเล็กๆ อายุระหว่าง แปดถึงสิบแปด ปี
แต่ก็มีความชื่นชอบในศิลปะการแสดงของไทย
และเหนือสิ่งอื่นใด คือภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการถวายงานในหลวงรัชกาลที่
เก้า สวัสดีค่ะ พวก
หนูมาจากชมรม
แสดงถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างเต็มที่ค่ะ เรารักในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
จากการแสดงชุดทัสถิตในดวงใจตราบนิรันดร์แล้ว

ระหว่างนาตยศาลาหุ่นละครเล็ก

การแสดงชุดสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของโรงเรียนบางบัวทอง
การแสดงโขนรามเกียรติ์ตอนระบำเทพนพเคราะห์จากโรงเรียนวัดโมลี
การแสดงชุดร่มโพทองของแผ่นดิน โดยอบต.บางบัวทองเป็นต้น
โดยการแสดงทั้งหมดนี้จะมีขึ้นในพิธีถวายดอกไม้จันทร์ณวัดบางไผ่พระอารามหลวง
รวมถึงวัดกู้และวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรี ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกา พร้อมกับณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง